ปัญหาการระหองระแหงของซาอุดีอาราเบีย
กับอิราณสองชาติที่รวยน้ำมัน
กระทบต่อการเทรดน้ำมันในการเปิดตลาดวันนี้

นักวิเคราะห์ทางการตลาดนั้นก็คาดการณ์ว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ปกติ

สินค้าโภคภัณฑ์นั้นมักจะดีดราคาสูงขึ้น

หรือมีคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้
ติดตามหาคำตอบจากรายงานครับ For a world dependent on oil. ราคาน้ำมันดิบ ใน ตลาดโลกขยับขึ้น ทัน ที หลัง ซาอุดิอาระเบียประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิหร่านเพื่อตอบโต้ Imran Khan, Al Jazeera.
กรณีอิหร่านประท้วงรุนแรงที่สถานทูตซาอุในกรุงเตหะราน จากกรณีประหารชีวิตผู้นำศาสนาคนสำคัญของนิกายชีอะห์ในซาอุดิอาระเบีย ก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
ร่วงลงไปทำสถิติต่ำสุดในรอบสองปี
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบรรดานักวิเคราะห์ยังมองว่า
ในปีนี้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลก

เนื่องจากสหรัฐเพิ่มปริมาณสำรองน้ำมันดิบ
และกลุ่มประเทศผู้ส่งออกไม่มีทีท่า
ว่าจะใช้กลยุทธ์การลดเพดานผลิตเพื่อตรึงราคา
และเราอาจจะได้เห็นราคาน้ำมันปรับลดลงไป
แตะ สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลด้วยซ้ำไป

ระหว่างซาอุดีอาราเบียกับอิหร่านปะทุขึ้น
ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็ปรับตัวสูงขึ้นอีก
โดยราคาน้ำมันดิบเบรนท์ขยับขึ้นเพิ่มกว่าร้อยละ
ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น
และมีผู้อยู่เบื้องหลังในการผลักดันราคาน้ำมันหรือไม่

และสองประเทศนี้อยู่ฝ่ายตรงข้ามกันในทุกสมรภูมิขัดแย้งในตะวันออกกลาง
ตั้งแต่ที่ซีเรียไปจนถึงเยเมน
โดยในขณะนี้นับว่าเป็นความขัดแย้งรุนแรงที่สุด
นับตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษปี
ถึงแม้ว่าทั้งซาอุดีอาระเบียและอิหร่านจะยุติการผลิตน้ำมันไปเลยในตอนนี้
ซาอุยังมีงบประมาณขาดดุลร้อยละ๕๗
ส่วนอิหร่านมีงบขาดดุลร้อยละเจ็ดจุด
ซึ่งสำหรับอิราณแล้วไม่แย่เท่ากับชาติตะวันตกบางประเทศด้วยซ้ำไป
โดยอิหร่านต้องการให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นไปอยู่ที่บาเรลละ เจ็ดสิบ ดอลลาร์สี่สิบ
เพื่อทำให้งบประมาณปีนี้สมดุล
ขณะที่ซาอุต้องการให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นไปอยู่ที่บาเรลละ
มองว่าผลกระทบด้านราคาน้ำมันจากวิกฤตความสัมพันธ์ซาอุดีอาระเบียกับอิหร่าน
น่าจะต่อเนื่องยาวนานประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นับจากนี้
โดยมองว่าการกระทบกระทั่งทางการเมืองเช่นนี้

ก็จะไม่ส่งผลกระทบยืดเยื้อต่อตลาดน้ำมัน
กรณีที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของตลาดน้ำมันในขณะนี้
เนื่องจากราคาน้ำมันดิบเบรนท์ทะเลเหนือปรับลดลงไปอยู่ที่ระดับต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีแล้ว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตะวันออกกลางตอนนี้
ก็ย่อมฉุดให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นมาได้ทั้งนั้น
ในช่วงไม่กี่วันก่อนสิ้นปีกระทรวงการคลังของซาอุดีอาระเบียเพิ่งประกาศตัวเลขขาดดุลงบประมาณ เก้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้ว
เนื่องจากรายจ่ายภาครัฐสูงเกินความคาดหมาย ในขณะที่ราคาน้ำมันร่วงลงอย่างหนัก
แต่ทางด้านรัฐมนตรีพลังงานก็ยืนยันว่า รัฐบาลซาอุดิอาระเบียจะไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายการผลิตน้ำมันในปัจจุบัน
โดยจะไม่จำกัดการผลิตน้ำมันแม้ว่าราคาน้ำมันจะยังลดลงต่อเนื่อง
ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทำให้เกิดภาวะคาดเดาได้ยากลำบากในตลาดน้ำมัน
ซึ่งปีที่ผ่านมามีราคาดิ่งลงต่ำสุดในรอบหลายปี
ท่ามกลางการจับตามองว่าปีนี้ อิหร่านจะกลับเข้ามามีบทบาทสำคัญในตลาดน้ำมันอีกครั้ง
หากว่าสามารถทำข้อตกลงด้านนิวเคลียร์กับชาติตะวันตกได้
และนำไปสู่การสิ้นสุดมาตรการคว่ำบาตรอิหร่าน
โดยอิราณเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับสามของโลก
เมื่อปีที่แล้วได้ประกาศว่าหลังถูกยกเลิกมาตรการคว่ำบาด
อิราณจะเพิ่มปริมาณการส่งออกอีกอย่างน้อย ห้าแสน บาเรลต่อวัน
เพ็ญ โสภาสุคนธ รักษ์ ข่าวไทยรัฐ ที วี รายงาน And more oil experts are beginning to question Saudi reserves. That.